ข่าวนี้คุณผู้ชมครับที่โคราช
น้องคนนี้อายุสิบหกเอง นะครับเอาฟอร์จูเนอร์ออกมาขับ
จะด้วยประสบการณ์น้อยหรืออะไรก็ตามแต่แต่จริงขับไม่ได้อยู่แล้ว
ไปประสานงาเอามอเตอร์ไซค์ครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็เจ็บหนักอีกสองราย
คุณผู้ชม เฟซบุ๊กโพสต์เลย นะฮะมีลูกอย่าเพิ่งเอารถให้ลูก โอ้โห
ไปขับแอคที่ไหนเลยสงสารน้องผู้หญิงสามคน
ฟอร์จูเนอร์มาแรงแซงไม่พ้นเสียหลักประสานงามอเตอร์ไซค์เสียชีวิตหนึ่งเจ็บหนักสองฮะ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนในชุมชนนะครับ
เขาบอกก่อนถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนกระชอดนะครับอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองนครราชสีมา
ตรงนี้เป็นถนนสวนเลนคุณผู้ชมรถฟอร์จูเนอร์สีดำขับเร็วเลยจะแซงรถคันหน้า
แต่พอโผล่ไปก็เจอผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมซ้อนสามมาสวนมาพอดีเลย
ฟอร์จูเนอร์แซงไม่พ้นก็ชนเข้าเต็มๆแล้วลากนะครับลากคนไปด้วยเนี่ยพุ่งเข้าไปในร้านอาหาร
น้องผู้หญิงสองคนที่ซ้อนกันมานะครับร่างกระเด็นขึ้นฟ้าสูงสามเมตรคนเขาเล่า
นะครับแล้วตกลงมาตรงสารพระภูมิร้านขายของชำได้รับบาดเจ็บ
ส่วนน้องคนขี่เสียชีวิตฮะโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์พังโอ้โห
ที่น่าตกใจคือคนขับรถฟอร์จูเนอร์อายุสิบหกอย่างที่ผมนำเรียนมากับเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกสองคน
นะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการชดเชยชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ความผิดที่เกิดขึ้นนะครับตามหลักฐานตำรวจก็จะดำเนินคดีด้วย
เจ้าของร้านชำเห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหหลังเกิดเหตุเราให้ลูกชายโทรเรียกกู้ภัยเลย
แล้วฝากเตือนผู้ปกครองเลยนะอายุแค่นี้เนี่ยอย่าเลย
อย่าให้ลูกขับเลยครับใบขับขี่ก็ยังไม่มีฮะ